คุณผู้ชมครับมาดูทิศทางของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมกันบ้าง
วันนี้เราจะมาสกายพูดคุยกันสดกับนักวิเคราะห์นักวิชาการนะครับ
การประมูล สี่จี รอบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้า
ไม่รู้ว่าทางด้านของกศชจะมีการกำหนดเงื่อนไขแนวทางอย่างไร
รวมทั้งจะเป็นผู้ประมูลรายเก่าหรือเป็นหน้าใหม่เข้ามาร่วมประมูลในครั้งนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไร
วันนี้เราจะไปสกายพูดคุยกันสดกับทางด้านของคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงตอนนี้

จะมีรายเก่าหรือรายใหม่ลงมาเล่น

ก็ถ้าดูรายชื่อแล้ว

เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้เงินทุนเยอะนะครับ ครับ อืม
เราก็จะพบว่า ผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามา
ยังไงก็ต้องมี partner จากต่างประเทศ
แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการประมูลเนี่ย
ก็จะมีการโหมลงเปิดตัวก่อนนะครับ
ผมคิดว่าผู้เล่นน่าจะเป็นรายเดิมนะครับสามราย
ครับ ตอนนี้เบื้องต้นเราประเมินราคาประมูลที่เหมาะสมอย่างไร
เพราะว่าแต่ละลายนั้นก็มีเงินเอาไปใช้ก่อนหน้านี้บ้างแล้ว
คิดว่ารอบนี้จะมีเงินในหน้าตักเพียงพอในการประมูลแข่งกันเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามองว่าในส่วนของตัว เก้าร้อย เนี่ย
ราคาประมูลยังไงก็ตามเนี่ยต้องสูงกว่าคลื่น พันแปดร้อย อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าในแง่ของตัวพื้นที่ ความสามารถในการรับส่งอะไรพวกนี้เนี่ยดีกว่า นะครับ
มาลงทุนน้อยกว่าในส่วนของ พันแปดร้อย นะครับ
แต่นี้ถ้าเรามองเนี่ยโดยกฎของกสทชเนี่ย
ที่เขาประมูลรอบสุดท้ายที่เขาชนะไป
ตรงนั้นก็ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก หมื่นล้านเนี่ยเป็นตัวตั้ง
นะครับ ก็ยังต้องดูต่อว่า ลักษณะของการประมูลแบบนี้เนี่ย ครับ

จบที่ต่ำกว่าราคานี้ประมาณสัก สามสี่ พันล้านนะครับ
นะครับในที่เรามาดูกันเนี่ย
ดูเหมือน อาจจะเปลี่ยนใจนะครับในแง่ของ เจ็ดจุดหก หมื่นล้านตรงนี้เนี่ยก็อาจจะพิจารณาก็ได้เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในแง่ของเงินที่จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ระยะเวลาเนี่ยถ้าตัดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สิบ แปดปี นะครับ ครับ ครับ
ใช้เงินไปร่วมๆ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทแล้วนะครับ
จะเอาใบนี้อีกเพิ่มหรือเปล่า นะครับ
เพราะว่าใบที่สองที่ได้มาก็เพิ่มทุนไปแล้วนะครับ
ถ้าได้มาอีกใบก็ต้องเพิ่มทุนใหม่ครับ
ตอนนี้หลายคนท่านผู้ชมทางบ้านจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเวลาได้ใบอนุญาตมาแล้วเนี่ย ครับ
มันต้องมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมอีกมากมายขนาดไหนนะครับ
เราก็ต้องบอกว่า ในสามปีแรกสามปีแรกนะครับ
การลงทุนในส่วนของระบบเครือข่ายต่างๆเนี่ย
เราต้องควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยนะครับปีหนึ่งตกประมาณสัก สามหมื่น ล้านนะครับต่อปีครับ
ในช่วง สาม ถึง ห้า ปีแรก
ในลักษณะที่เป็นรักษาระบบนะฮะไปอีกประมาณปีละประมาณ

ฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้เนี่ยโอ้ต้องใช้เงินเยอะมากมายมหาศาลเลยครับ อ่า
อีกคำถามหนึ่งครับถ้าเกิดว่าการประมูลจะเกิดขึ้น
ไม่เกิน ยี่สิบสอง พฤษภาคม หลังจากนั้นไปการแข่งขัน
จะเป็นอย่างไรจะดุเดือดมากขึ้นไหมครับในธุรกิจนี้
ต้องบอกว่าภาพของการแข่งขันในรอบนี้ไม่เหมือนกับในอดีตนะครับ
แล้วก็รอบนั้นเนี่ยแข่งขันกันตัดราคา
แต่ว่ารอบนี้เนี่ย True เนี่ยแบกต้นทุนไว้สูงนะครับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านแล้ว
ใบที่จะถึงเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยอาจจะจบที่ เจ็ดหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้านก็ได้
นะครับทีนี้ต้องบอกว่าในแง่ของนักลงทุนเองอยากเห็นตัวเลขไหน
แน่นอนนักลงทุนอยากเห็นตัวเลขถูกๆล่ะ ไม่มีใครอยากเห็นบริษัทที่ตัวเองไปซื้อหุ้นเนี่ยจ่ายเงินแพงๆ
แต่ว่าโอกาสที่จะออกมาประมาณสัก เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านถึง แปดหมื่นล้านอาจจะเป็นไปได้นะ
ครับอาจจะเป็น ไปได้ แต่นี้ถ้ามองการการแข่งขัน เมื่อมีการแข่งขันมีการจ่ายเงินออกไปแล้วตรงนี้แล้วเนี่ย ครับครับ
ผมไม่คิดว่าจะเห็นลักษณะของการตัดราคาแรงๆเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ
เพราะว่าถ้าเราดูการแข่งขันของบริษัทที่ทำมือถือในต่างประเทศเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลูกเล่นเยอะมากนะครับลูกเล่นเยอะมากจนเรางงไปหมด ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าครับ
แล้ว ก็จะต้องต่อเนื่องกับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ครับ
ครับวันนี้ต้องขออนุญาตสอบถามคุณชัยพรเท่านี้นะครับ

เป็นการสกายพูดคุยกันสดกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บุคคล

ซึ่งนี่คือความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมในการประมูล สี่จี รอบใหม่
ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นไม่เกินยี่สิบสองพฤษภาคมนี้
ว่ามีการเร่งขอให้รัฐนั้นเร่งเปิดการประมูลได้เร็วมากขึ้น
ซึ่งคาดว่าก็จะเป็นผู้ประมูลรายเดิมนะครับ